ดูเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองแล้วยิ้มกว้างยิ้มสยาม
เพราะว่าเมื่อวานี้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วตัวเลขเนี่ยคุณผู้ชมยังคงที่อยู่ที่ระดับหลักสิบไม่ไปแตะหลักร้อยแล้วนะทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบ
นี้ปลดล็อกได้แล้วสิมาตรการต่างๆผ่อนคลายได้แล้วสิเมื่อวานนี้โฆษกสบคบอกนะคะบอกว่ายังใจเย็นๆ ถ้าหลักหน่วยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ส่งสัญญาณมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวเลขผู้ป่วยเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม อา เออเราก็ต้องช่วยกันค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบสอง ราย
ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทย

อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย กลับบ้านได้แล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย
รักษาที่โรงพยาบาลค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบรายแล้วก็เสียชีวิต
ยังคงเป็นตัวเลขเดิมก็คือสี่สิบเจ็ดศพนะคะยิ้มได้ยิ้มออก
จากไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าน่าจะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง

เพราะเมื่อวานนี้นายแพทย์ปราโมทเสถียรรัฐ
รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกบอกว่า
คือสักประมาณเดือนมีนาคมเดือนที่แล้ว
กระทรวงสาธารณสุขหลากหลายหน่วยงานหลากหลายโรงพยาบาลรัฐค่ะ
เขามีการร่วมด้วยช่วยกันทดลองฟ้าทลายโจร
หลอดทดลองในห้องแล็บปรากฏว่าผลออกมาคือ
และยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสโคโรนาได้

คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วโอ้ไปหาซื้อกันใหญ่เลย
กินป้องกันไว้ก่อน กินดักไว้ก่อน เดี๋ยวตุนเลย
ใจเย็นค่ะวิธีการกินมีอยู่นะคะ
ฟังต่อให้จบคุณหมอบอกว่าแต่ฟ้าทลายโจรไม่มีฤทธิ์ในการป้องกัน
ไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายเข้าสู่เซลล์มนุษย์
แปลว่ากินเพื่อป้องกันไม่ได้นะคะไม่ได้
ก็เลยแนะนำนะคะแนะนำว่าวิธีการกินคือถ้ายังไม่มีอาการเนี่ยไม่ต้องกิน
จะกินเมื่อไหร่กินต่อเมื่อเริ่มมีอาการคล้ายอาการของโรคไข้หวัดใหญ่
เช่นมีอาการไข้ไอเจ็บคออ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ

เอาล่ะคุณผู้ชมก็เป็นข่าวดีตอนนี้อยู่ในขั้นเรื่องของการทดลอง
หลังจากนี้จะใช้จริงได้ในคนหรือยัง
เดี๋ยวต้องรอระยะเวลานะคะเอาให้แน่ใจก่อน
แต่จริงแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนนะคะ

ก่อนหน้านี้เป็นการถามตอบถามตอบกันในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เป็นการถามหาไปตามซื้อกันเนี่ย

คุณหมอแนะนำนะคะว่าควรมีฟ้าทลายโจรติดบ้านไว้ทุกบ้าน